เหตุการณ์นี้เนี่ยคนขับรถเก๋งค่ะ
คว้าไม้ฟาดกระจกหน้ารถกระบะนะคะ

แต่เรื่องก็ไม่จบที่สถานีตำรวจ
มีเรื่องเกิดขึ้นต่อจากนั้นอีกค่ะ
ใจนะแผ่นดินน้ำฟ้า อะ ยังปักแบ่งแยง
ล็อกไว้นี่ล็อกไว้สองฝั่งเลย หาหิน

คือรถคันที่เขาเป็นมีกล้องหน้ารถเนี่ยคันนี้ที่เป็นผู้เสียหายตอนแรกตอนนี้นะคะ
ก็คือว่าเขาเขาโดนทุบนะคะ
เขาโดนผู้ชายคนที่ขับลงมาจากรถเก๋งเนี่ย
เอาไม้เนี่ยเข้ามาทุบแล้วผู้หญิงอุ้มลูกนะคะ
อยู่ในรถคันนั้นก็พยายามจะห้ามนะคะ

โดนทุบกระจกหน้ารถจนแตก
แล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนคุ้มกล้าวมุ่งหน้าสุวินทวงนะคะ
ซึ่งก็คือผู้หญิงที่อุ้มเด็กเนี่ยค่ะในคลิป

ตอนเกิดเหตุเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์อยู่หน้ารถของเขา
แต่ว่ารถกระบะคันที่ขับตามหลังมาเบิ้ลเครื่องใส่ค่ะ
สามีซึ่งขับอยู่ก็ต้องลดกระจกลง
แล้วบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ขวางอยู่

หลังจากนั้นก็เป็นไปอย่างที่เห็น
ผู้ชายคนขับก็ลงมาหาไม้แล้วก็เอามาตีกระจก
ยอมรับเลยบอกว่าสามีใช้อารมณ์
แต่คู่กรณีก็เอาคลิปมาลงไม่หมดนะคะ
ลงเฉพาะตอนท้ายทั้งที่จริงแล้วเนี่ย
ควรจะเอามาลงทั้งคลิปจะได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
มันก็มีที่มาที่ไปแต่อันนี้คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะ
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็ไปกันที่สนฉลองกรุง
คนขับรถเก่งยอมใช้ค่าเสียหายให้กับคนขับรถกระบะ
แต่ปรากฏว่ามีปากเสียงกันอีกรอบนึง
ไม่พอใจที่คู่กรณีเอาคลิปเหตุการณ์ไปโพสต์นะคะ
ฝั่งคนขับรถเก่งเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว
มากันสิบคนนะคะแล้วก็ไปทุบกระจกหน้ารถของกระบะอีกคันนึง
เขาก็มาสองคันครับอีกคันนึงก็โดนทุบ
อยู่ในโรงพักก็โดนทุบแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
กลุ่มของคนขับรถกระบะจนได้รับบาดเจ็บไปอีกสองคน

แล้วเขาถามไหมว่าเราโพสต์เพราะอะไรอะไรยังไง
ไม่นะพี่เพราะว่าผมผมโพสต์แค่ตามหารถเฉยตอนนั้นอะ

ไม่ได้บาดเจ็บ ผมมาทีหลัง

ตำรวจต้องเรียกมาที่สนฉลองกรุงอีกรอบนึงนะคะ

จะต้องดำเนินคดีทั้งข้อหาทำให้เสียทรัพย